สองคือเลี้ยงปูนา เพราะมันขายได้ ปูนา
ใช่ร้านส้มตำเนี่ยเยอะมาก ใช่แต่บางคนบอกว่าปูนาเนี่ยเลี้ยงมัน
นดินโดนโครนเลี้ยงมันอาจจะไม่สะอาด ค่ะ
ปูนาน้ำใสแบบนี้ไหมล่ะจ๊ะ ใช้น้ำประปาเลี้ยง แล้วสะอาด ผมว่าตลาดต้องการด้วย เออเลี้ยงได้เหมือนกัน

คนที่ทำเรื่องนี้เป็นวิศวกรมาก่อน

นี่นะฮะนายประพันธ์รือชัยหรือว่าพี่ฝุ่น
ฝุ่นอายุห้าสิบเอ็ดปีครับเป็นเจ้าของนิชาฟาร์มปูนาราชบุรีครับ
พาทีมข่าวไปดูการเลี้ยงขยายพันธุ์ปูนาน้ำใส
เล่าบอกว่าเดิมเขาเป็นพนักงานบริษัทเอกชนแห่งหนึ่งนะ
อยากจะหาอาชีพรองรับวัยเกษียณ
หรือว่าจะหากิจกรรมสำหรับครอบครัวที่สามารถทำร่วมกันได้
และที่สำคัญมันมีเงินได้ด้วยไงนะฮะ
จึงศึกษาข้อมูลการเลี้ยงปูนาน้ำใสครับ
จากฟาร์มหลายแห่งมากว่าสี่ปีแล้วนะฮะ จากใน
จากนั้นก็ตัดสินใจทำฟาร์มของตัวเองเลยแบบครบวงจร
มากว่าหกเดือนด้วยการเลี้ยงแบบนี้ครับ
ปูนาน้ำใสคุณผู้ชมเอาน้ำปลาปลานี่แหละ
เลี้ยงในบ่อซีเมนหรือบ่อผ้าใบ
ไม่ให้ปูได้สัมผัสพื้นดินหรอก

ไม่มีพญาติไม่มีปรสิทธิ์หรือว่าไม่มีเชื้อโรคต่าง
โดยจะคัดเลือกพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ที่แข็งแรง
ผสมพันธุ์และเพาะพันธุ์
คุณผู้ชมครับระยะเวลาในการเลี้ยงปูนารุ่นหนึ่งนะครับ
จะใช้เวลาหกเดือนสามารถนำมาเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ได้
ส่วนพันธุ์ปูนาที่นำมาเลี้ยงมีสองสายพันธุ์ก็คือ
พันธุ์พระเทพและพันธุ์กำแพงนะฮะ
คุณผู้ชมครับปัจจุบันฟาร์มเนี่ยจำหน่ายพ่อพันธุ์แม่พันธุ์
อายุ หนึ่งถึงสี่ เดือนคู่ละหกสิบบาท
อายุ ห้าถึงเจ็ด เดือนคู่ละ แปดสิบ บาท
ส่วนปูตัวเมียที่มีไข่จะขายตัว
สองร้อยโอ้ราคาดีนะนะฮะ
โดยทุกส่วนของปูนาน้ำใส
ถ้านำไปชำแหละราคาจะปรับขึ้นไปอีกเห็นไหมล่ะ
เห็นไหมล่ะเพราะมันน้ำใสมันสะอาดน่ะ
กล้ามปูนะจะอยู่ที่กิโลกรัมละ
โอ้โหก๊อปปุ้ย ปูนาน้ำใสกล้ามปูอยู่ที่กิโลกรัมละเจ็ดร้อยบาท เท่าไหร่ฮะ

มันปูกิโลละ หนึ่งพันถึงหนึ่งพันสองร้อย บาทครับ
พูดแล้วอยากเลี้ยงเลยเนี่ย
เนี่ยปุ้ยลองดูที่บ้านมีที่ไหม

แล้วถ้านำไปแปรรูปขายเป็นผลิตภัณฑ์อื่นนะ
ทำได้อีกช่วงแรกเนี่ยฟาร์มมีรายได้ประมาณ

ครับปัจจุบันเนี่ยมีรายได้นะฮะแบบนี้แหละนะครับ
บาทสาเหตุเพราะว่าฟาร์มผลิตลูกปู
แล้วก็พ่อพันธุ์แม่พันธุ์ตอนนี้ขอโทษนะ
ที่รายได้น้อยเนี่ยมันไม่ใช่อะไร
คือขายได้เยอะแล้วแต่ตอนนี้ผลิตไม่ทัน

นายประพันธ์บอกว่าธุรกิจเลี้ยงปูนาน้ำใสนะครับ
ไปได้อีกไกลนะฮะเพราะตอนนี้ตลาดปูนา
มีความต้องการสูงถ้าใครสนใจก็ไปที่บ้านเขา
เลขที่สิบสามทับหกหมู่เจ็ดนะครับ
ตำบลหนองกลางนาอำเภอเมืองจังหวัดราชบุรีนะครับ

เขาบอกว่ายินดีสอนการสอนการเลี้ยงทุกขั้นตอน
ทั้งการทำผลิตภัณฑ์แปรรูปด้วย
แล้วก็ให้คำปรึกษาหาแหล่งจำหน่ายให้ด้วย

ลองทำดูฮะสองอย่างครับปลูกมะนาวกับเลี้ยงปูนาน
ผมว่าเป็นรายได้หลังเกษียณดีเลยล่ะครับ
ชอบตรงที่เขาหาตลาดระบายสินค้าให้ด้วยนั่นแหละ